คุณผู้ชมคะพูดถึงนักร้องแล้วก็มาพูดถึงวงนี้กันต่อเลย
ขวัญใจแก๊งฟันน้ำนมใครรู้ไหม
เพลงนี้เนี่ยนะน้องหนูเนี่ยร้องตามฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานเขาปล่อยเพลงใหม่คุณผู้ชมมีการจัดนิทัศกงนิทัศกาลเลยนะ
และยังคงฮอตไม่เลิกค่ะสองหนุ่มวงล็อกขวัญใจ เอฟ ซี แก๊งฟันน้ำนม
เอาใจเอฟซีกันต่อแบบไม่มีพักเลยกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าชัดเจน
เด็กเต็มเลยอะ ใช่ค่ะเขาจัดงานช่วงเย็นๆเป็นไปตามคาดเลยคุณผู้ชม
มีเหรอคะแก๊งฟันน้ำนมเขาจะพลาดในงานเนี่ยเราเห็นคุณพ่อคุณแม่
พาน้องมาเชียร์สองหนุ่มนะต้องบอกว่าน่ารักอบอุ่นแต่ละคนวากแบบไม่เกรงใจพ่อแม่เลย
ซึ่งในงานนี้เนี่ยนอกจากสองหนุ่มจะมาโชว์ร้องเพลงให้ฟังกันแบบสดแล้ว
ไฮไลท์ของงานก็คือการเปิดมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ให้ดูพร้อมกันอีกด้วยค่ะ
ใช่และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือบริเวณรอบงานเนี่ยเขามีการจัดนิทัศกาลภาพต่าง
เป็นครั้งแรกเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของเพลงใหม่ให้แฟนได้ชมกันเป็นเวลาสิบวัน

ปลื้มใจทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็ทั้งแฟนๆไม่ว่าจะแบบคุณพ่อคุณแม่น้องๆทุกคนแล้วก็คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเลยครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับพวกเรา ไม่ถึงกับกดดันแต่ว่ามีเปลี่ยนวิธีการวางตัวบ้างครับ
อย่างเช่น เรื่องคำหยาบอะไรเราก็เลี่ยงๆ เพราะว่าใช่แค่กลับ

มันก็ฝึกตัวเราไปด้วยครับว่าเราก็มีความระมัดระวังเรื่องกาลเทศะมากขึ้น เพราะปกติเราก็เป็นวัยรุ่นปกติทั่วไปครับ
การภาพสำหรับศิลปิน โอเก๋เนาะเดี๋ยวนี้